ระบบการคิดคะแนนอันดับโลกวอเล็กบอลหญิงจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
นั่นหมายความว่าทุกคะแนนที่เล่นในทุกเซตนะคะมีความสำคัญทั้งหมดนะคะ
ก็มีการปรับปรุงระบบการให้คะแนนสะสมโลกใหม่
โดยจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบเป็นต้นไปนะคะ
แต่ก็จะยังนำผลการแข่งขันตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันสิบเก้า
มาพิจารณานำไปรวมเป็นคะแนนสะสมโลกด้วย
ขณะที่การแข่งขันวอเล็กบอลในโอลิมปิกเกมที่โตเกียวที่ญี่ปุ่นปี สองพันยี่สิบ
การพิจารณาแบ่งสายการแข่งขันโดยดูจากอันดับโลกในปัจจุบัน

ณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบ ค่ะ

ตั้งแต่โอลิมปิกทั้งรอบสุดท้ายและรอบคัดเลือก
รวมทั้งการแข่งขันระดับชิงแชมป์ทวีปแล้วก็รอบคัดเลือก
การคิดคำนวณคะแนนนะครับจะพิจารณาผลการแข่งขัน

จะพิจารณาแบบละเอียดนะครับ
ทุกการแข่งขันมีความสำคัญแล้วก็นำมาคำนวณทั้งหมดนะครับ
คือไม่ได้หมายความว่าเซตนั้นคะแนนห่างแล้ว
ปล่อยก่อนก็ได้ให้เด็กลงมาเล่นอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เราต้องเอาทุกคะแนนเพราะมันสำคัญทั้งหมดนะคะ